เงินสามร้อยบาทเป็นเหตุนะครับ

คนงานเมียนมาเมาหนัก
แล้วก็ตอนแรกก็นั่งกินเหล้ากันอยู่ดี
ปรากฏสักพักหนึ่งวิ่งไล่แทงกัน
เพราะหาว่ามีการขโมยเงินสามร้อยบาทไปนะฮะ
ที่เกิดเหตุบริเวณห้องเช่าในพื้นที่ตำบลห้วยยาง

คนงานชายชาวเมียนมาถูกของมีคมฟันตามร่างกายหลายแห่ง
ได้รับบาดเจ็บนอนจมกองเลือดนะครับ

ก่อนนำส่งโรงพยาบาลแกลงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมานี่เอง

พบคนงานเมียนมาออกมามุงดูเหตุการณ์นับสิบเลยนะฮะ
ผู้บาดเจ็บทำงานอยู่ในระแวกที่เกิดเหตุนี่แหละครับ

เจ้าหน้าที่ประสานล่ามมาพูดคุย

ผู้บาดเจ็บเพิ่งกลับมาจากข้างนอก

พอมาถึงก็เอาเงินสามร้อยบาทเนี่ย
ไปจ่ายค่าเช่าห้องให้กับเจ๊คนหนึ่ง

หลังจ่ายเงินเสร็จก็กลับเข้าห้องไป
ซึ่งคนเจ็บเช่าห้องรวมกับเพื่อนอีกสองคน

ก็คือนายกูอูชาวเมียนมาด้วยกัน

ต้นเหตุเนี่ยเกิดจากการที่ผู้บาดเจ็บเนี่ย
กล่าวหาว่าเพื่อนที่พักอยู่ในห้องเดียวกันนี่แหละครับ

เพราะตัวเขาเองเอาไปจ่ายค่าเช่าห้องแล้ว

ก่อนหน้านั้นเอาเงินมาจ่ายเองสามร้อยบาท

ก็คิดว่ามาจ่ายค่าห้องปกตินี่แหละครับ
แต่ทีนี้ตัวผู้บาดเจ็บพอกลับเข้าห้องไปแล้ว
หลงลืมหลงลืมว่าตัวเองเอาเงินไปจ่ายแล้ว
ก็ไปโทษเพื่อนในห้องก็คือนายอูกูนี่แหละฮะ
ว่าหาว่าขโมยเงินไปสามร้อยบาทใช่ไหม

ก่อนที่นายอูกูจะใช้มีดฟัน

ผู้บาดเจ็บถูกฟันหนักกว่านะครับ
แล้วก็นายอูกูก็นายอากูอูก็หนีไป

บอกว่าคนเจ็บเอาเงินมาให้ตนจริงสามร้อยบาท
ไม่ใช่มีใครมาขโมยเงินเขาเลย

เพราะว่าคนงานเมียนมาทั้งหมดที่เช่าห้องพัก

เดินทางมาแบบถูกต้องตามกฎหมาย
หลังจากนี้ตำรวจจะต้องรอให้คนเจ็บอาการดีขึ้นก่อน

ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ
แล้วก็ต้องไปตามตัวนายอากูอู

เป็นเพื่อนกันแท้แต่ว่าเข้าใจกันผิดนะฮะ